ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องดูแลเหมือนกันล่ะค่ะ
หลังจากที่มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะเขาแห่แชร์กันเยอะมาก

แต่ยืนชี้หน้าด่ากราดกู้ภัย
ชมไปดูคลิปนี้กัน เป็นประหลัดจริง
ไม่จริงไม่รู้ก่อนแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
กู้ภัยปฏิบัติหน้าที่นั่นแปลว่ามีคนเจ็บอยู่นะ
คือเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ในกลุ่มข่าวโคราชบ้านเองเขียนบอกว่า

เรื่องมีอยู่ว่าห้าโมงสี่สิบสี่นาทีช่วงเย็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานรับแจ้งเหตุว่า
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ที่เกิดเหตุบริเวณถนนร่วมเริงชัยตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
จุดเกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงสองราย
รถพยาบาลสว่างเมตตาพร้อมอาสาสมัครกู้ภัย
กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
ต่อมาอาสาสมัครกู้ภัยดูแลจุดเกิดเหตุ
รอพนักงานสอบสวนมาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
ก็มีผู้ชายคนนี้ค่ะแต่งตัวคล้ายข้าราชการ

ยืนชี้หน้าด่าอาสาสมัครกู้ภัยต่างนานาเลยนะคะ
ถนนสี่เลนเนี่ยกู้ภัยก็ยืนโบกรถรอร้อยเวร
กู้ภัยผิดอะไรด่าพวกเราทำไม

อนสังคมตามหาบุคคลคนนี้หน่อยสิ
คลิปนี้เพื่อนผู้บาดเจ็บเป็นคนถ่ายเอาไว้

คนด่ายับเลยคุณผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์กันนะคะ
ภาควิจารณ์บอกว่าโอ้โหเป็นข้าราชการอะไร

ส่วนหนึ่งก็เข้ามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ภัย

คุณขาดคุณสมบัติลาออกไปตื๊ดทำอย่างอื่นเถอะ
เป็นใครที่ไหนบอกทีส่งถึงผู้ว่าเลย

เออสอบถามเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้อยู่ก็ลงมาจากแท็กซี่
แล้วก็เดินตรงมาต่อว่าทีมกู้ภัยเลย
ว่าว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกู้ภัยไม่มีประสิทธิภาพ

ทั้งที่มีการกระจายกำลังกันให้สัญญาณกันเส้นทางหมดแล้วอะ
เขาเตรียมการมาดีกู้ภัยเขามีระบบของเขาเขาวางคนกันเส้นทางบกการจราจรบอกเอาไว้แล้ว
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่เขาก็งงว่า
พี่เป็นไรอะพี่โอเคไหมอะ เออพี่มายืนกลางถนนแบบนี้พี่ระวังนะ รถติดเพราะพี่นี่แหละ
มันอันตราย คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่า
การสอบวินัยด้วยนะฮะไม่ช่วยแถมยังไปด่าเขาอีกนะ